มีเหตุการณ์ที่ผู้ชายเนี่ยเขาร้องเรียนไปทางเพจดังนะครับ
บอกว่าช่วยผมหน่อยเถอะผมถูกแฟนเก่าราวีไม่เลิก
ราวีเหรอคะ ตามราวีเขาใช้คำนี้เลยนะครับ
ทั้งที่เขาเนี่ยเลิกกับผู้หญิงคนนั้นแล้วนะ
เพราะจับได้ว่าผู้หญิงเนี่ยคุยกับผู้ชายคนอื่น
พอจบความสัมพันธ์ปรากฏว่าฝ่ายหญิงเนี่ย
ตามรุกรานราวีเขาจนเขารู้สึกไม่ปลอดภัย
หนักข้อขึ้นก็คือมีการส่งคน
เอาหินเนี่ยมาปลาใส่บ้านญาติของเขา
แล้ววงจรปิดจับภาพได้ไปดูครับ
นี่ฮะ มีสองคนครับเป็นผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มา
เปิดไม้กั้นเสร็จแล้วเข้าไปในหมู่บ้าน
หมู่บ้านแห่งนี้อยู่ในพื้นที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ
ชายต้องสงสัยสองคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไป
หลังจากนั้นครับสักพักหนึ่งฮะ
ก็มีผู้ชายเนี่ยนะฮะซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์
แล้วก็พากันขี่หลบหนีไป
หลังจากนั้น เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตามต่อแล้วครับ
นี่เห็นไหม ขี่เข้ามาตรงนี้นะวนรถ
ติดเครื่องรอส่วนคนนี้ที่ลงมาจากรถก็เดินไป
พ้นจากมุมกล้องก็คาดว่าอาจจะเอาหินไปปา
บ้านของญาติผู้เสียหาย
นี่เดินออกมาแล้วฮะเมื่อกี้เดินไปธรรมดา
แต่ขากลับนี่วิ่งเลยแล้วขึ้นซ้อนท้ายกระโดดขึ้นไปแล้วไปเลย
ให้ดูอีกครั้งเพราะเมื่อกี้เหมือนจะมีเสียงดังตุ๊บ

จังหวะที่เขาวนรถเข้ามานะครับก่อนที่จะวิ่งเนี่ยนะฮะ
เมื่อกี้นี้ปรากฏว่าจังหวะนี้นะ
อ้าวคุณมิ้นคุณผู้ชมเดี๋ยวเราดูพร้อมกัน
เพราะจังหวะที่เขาเดินพ้นมุมกล้องไปแล้ว

คาดว่าอาจจะเอาหินปลาเข้าไปในบ้านตรงนี้ครับ
ได้ยินไหมฮะ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเหมือนของร่วงอะ อ๋อ ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือเขาซอยเท้าถี่วิ่งหนีออกมา
แล้วไปซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์พากันออกไปครับ
คลิปนี้เป็นหลักฐานที่ทางผู้เสียหายร้องเรียนกับทางเพจสายใหม่ต้องรอด

พอผมจับได้ว่าเขาคุยกับคนอื่นก็เลยเลิก
เขาไม่ยอมโทรตามระรานเพื่อนผมทุกคน

ปลอมตัวนั่งแท็กซี่หลบรปภบุกมาบ้านผม
ล่าสุดส่งนักเลงบุกมาปลาหินใส่บ้านผมมันเกินไปแล้ว
บ้านเมืองแบบนี้เราต้องมีกฎหมายสิ
ผมกลัวว่ามันจะเกิดเหตุรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมนี่นะฮะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ครับเอาบ้านที่ถูกหินปลาครับ
เป็นบ้านของน้าเขยของผู้ชายที่เขาร้องเรียน
บ้านหลังนี้ ปรากฏว่าความเสียหายเกิดขึ้นทั้งที่รถเก๋งคันนี้
แล้วก็ที่กระจกภายในบ้านนี่คือรอยหินที่มันขูด
เหมือนเขาปลามามันเด้งโดนหลังคาก่อนแล้วมันก็กระเด็นไปโดนกระจก
กระจกนี่แตกเป็นรูโบเลยครับตรงนั้นถ้าเห็นไม่ชัด
เดี๋ยวมีภาพซูมใกล้ให้ดูครับนี่เห็นไหมฮะร่องรอย
แล้วหินมันตกอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเป็นหินเหมือนกระเทาะจากพวกบริเวณ
เสาปูนะฮะก้อนประมาณฝ่ามือ ส่งให้ตำรวจดูแล้วเรียบร้อย
เจ้าของบ้านบอกว่าวันที่ สิบสอง ตุลาประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
ตัวเขาเองเนี่ยนอนอยู่ในห้องได้ยินเสียงเหมือนของมันร่วงอะ
ตอนแรกไม่เอะใจตอนเช้ามากระจก แตก นี่ฮะ อ้าว กระจกแตก เวลาประมาณเที่ยงคืน กว่า ๆ พอดี ผ
มันร่วงอยู่ตรงเนี้ย แล้วหยิบส่งให้เจ้าหน้าที่ไปแล้วครับ
นี่ลักษณะหินจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่แค่บ้านเขาได้ยิน
เพื่อนบ้านเองก็ได้ยินเหมือนกันคงจะเสียงดังมาก
พี่เขาพาไปดูอีกครับว่าไอ้หินก้อนนี้นะที่ฝั่งคนก่อเหตุปลาเข้ามา
มันกระเด็นมาโดนหลังรถก่อนแล้วมันก็กระดอนไปโดนกระจก
เสียหายหลายจุดครับภายในบ้านประเมินความเสียหายก็หลายหมื่นบาทนะครับ
ตอนนี้ให้ตำรวจแล้วเรียบร้อย ในขณะที่ตัวของคุณธนากรอายุ สามสิบห้า ปี
คนนี้แหละครับที่เป็นต้นเรื่องที่ร้องเรียน
เขาบอกว่าบ้านเขาเองก็เดือดร้อนบ้านญาติเขาก็คือบ้านน้าเขยเมื่อกี้
ก็โดนหินปลาเข้าไป บ้านของเขาเองโดนอะไรบ้าง
ตั้งแต่เลิกกับแฟนมีคนมาทำลายต้นไม้หน้าบ้าน
เอาตุ๊กตาที่เขาวางประดับตกแต่งกวาดทิ้งไป
รองเท้าเขาที่วางหน้าบ้านก็หอบเอาไปด้วย งงมาก อืม
ถามว่าพี่แล้วพี่มั่นใจได้ยังไงครับว่าคนที่ทำเนี่ยเป็นแฟนเก่า
เขาบอกว่ามันก็มีน้ำหนักน่าเชื่ออยู่เหมือนกัน
ตั้งแต่ผมเลิกกับผู้หญิงคนนี้เพราะจับได้ว่าเธอคุยกับคนอื่น
ผมเห็นแชทในโทรศัพท์ บอกเลิกความสัมพันธ์ปรากฏว่าหลังจากนั้นค่ะ
แฟนเก่าแอดเฟซบุ๊กเพื่อนผมทุกคนถามข้อมูลผมละเอียดยิบเลย
เขา บ้านอยู่ ไหน เอาแต่ ปีครึ่งแล้วเนี่ยไม่ได้รู้จัก บ้านช่อง กันมาก่อนเหรอหรือยังไง ทำให้ รู้สึกว่ามัน ไม่ สบายใจ มันไม่ ปลอดภัยครับผม ก็เลยต้องแจ้งให้ทาง
ถามข้อมูลต่างฮะเข้าออกเวลากี่โมงเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันแปลกๆแล้ว
อกจากนั้นมี คนมาบอก พวกไรเดอร์ส่งอาหารเวลาจะมาส่งในหมู่บ้านก็ลุกลามก็คือ
มันจะมีสารานั่งพักนั่งรออยู่หน้าบ้าน
เดอร์สังเกตเห็นมีคนมาคอยถามนะว่าบ้านพี่อยู่ในหมู่บ้านนี้ใช่ไหม
บ้านเลขที่นี้หรือเปล่า เขาก็เลยเชื่อมโยงเรื่องว่าน่าจะเป็นแฟนเก่าเนี่ยแหละ อันนี้เขาสันนิษฐานลองฟังเจ้าตัวครับ หน้าหมู่บ้านเนี่ยจะมีศาลาอยู่ ไลน์แมนเขาจะมาพักรอรับ
งานกัน ไลน์แมนเขาพอดีเขารู้จักกับทาง นิติบุคคลกับร้านค้าเขาก็เลยมาบอกว่าเนี่ยเนี่ยมีคนมาเฝ้ามองพี่อยู่นะว่าถามหาบ้านเลขที่นี้ว่าพี่อยู่ไหมพี่พี่ไปไหนไหมอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาบอกผมก็เลย
เอาคนมาเฝ้าติดตาม เอาคนมาเฝ้าติดตามเลยครับแล้วเอายังไงดีครับเนี่ย
ตอนนี้ บ้านหลังนี้คือสงสัยอยู่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะประกาศขายครับบ้านหลังนี้
แล้วก็เร่งขอความช่วยเหลืออยากให้ทางคุณตำรวจแล้วก็ทางเพจ เฟซบุ๊ก
สายใหม่ต้องรอด ช่วยกระทุ้งหน่อย เบื้องต้นครับทั้งสองเหตุการณ์ ค่ะ อืม
ตำรวจทราบเรื่องแล้วนะครับอยู่ระหว่างการประสานตามตัวคนก่อเหตุมาสอบปากคำ

นี่บ้านของน้าเขยเมื่อกี้บ้านของเขาต่างก็เจอไม่ต่างกันทั้งคู่
เดี๋ยวคงก็ต้องรอฟังด้วยครับว่าทางฝ่ายหญิงเองจะมีคำชี้แจงเพิ่มเติมอย่างไร
เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ฟันธงว่าเธอเป็นตัวบงการ
ดังนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามความคืบหน้ากันต่อนะฮะ
ช่วงนี้สายไหมต้องรอดงานยุ่งไม่แพ้ตำรวจเลยนะคะถัดจาก